เป็นงานแข่งเรือแม่มีงานมีหอมหรสพที่ไรก็ตีกันตลอดเหมือนกัน
ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ปรากฏว่าเหมือนกับมีร้านค้าที่เขาเปิดขายของในงานแข่งเรือ
คุณผู้ชมรู้ไหมคะวัยรุ่นเดินมาเจอกัน ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเดินเข้าไปบอกกระซิบบอกว่าเฮ้ยเดินเบาๆหน่อย
คนที่โดนตักเตือนนะคะคุณผู้ชมก็เหมือนกับเดินเบาแล้วนะแต่ทำไมถึงแบบยังมาเตือนกันอยู่สุดท้าย

โอ๊ยพอแล้ว
แล้วเขาหยุดไหมคะ คุณผู้ชมคะพี่ขวัญดูสิคะ
คือชาวบ้านชาวเมืองเขาเห็นว่าโอ้โหเนี่ยบางมวยกันตีกันอยู่ที่หน้าร้านขายเหมือนกับร้านฟิล์มโทรศัพท์มือถือในงานแข่งเรือ
แต่ปรากฏว่าชาวบ้านชาวช่องเขาก็ตะโกนบอกโอ๊ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วหยุดหยุดหยุดสุดท้ายไม่หยุดนะคะ
คุณผู้ชมตีกันน่วมจนแบบโอ้โหโหนกแก้มเนี่ยแตกเลือดไหลน้องเนี่ยค่ะโอ้โหกระทืบกันใหญ่เลยบาทาไหนจะหมัดศอกเข่า
เท้ากระทืบไม่ยั้ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในงานแข่งเรือนะคะ ของพื้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
ดูสภาพคนเจ็บสินอนอยู่แบบนี้ค่ะที่พื้นถนนเลยนะคะ
คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นวัยรุ่นอายุเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้านะคะเมื่อเมื่อวานนี้ที่ผ่านมา
แต่ทีนี้ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้มีการสอบถามไปยังทางด้านของ
ผู้กำกับสภสตึก ตำรวจสภสตึกบอกว่าตอนนี้นะคะได้มีการส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่
ในการควบคุมตัวคนก่อเหตุไว้ได้แล้วและคนก่อเหตุกำลังมีอนาคตด้วยนะคะ
จากนั้นก็มีการนำตัวทั้งสามคนคุณผู้ชมคะนำตัวมาสอบปากคำที่โรงพัก
และเดี๋ยวต้องมีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำด้วย
นอกจากนี้นะคะตำรวจได้มีการตรวจสอบดูแล้วก็ไปตรวจห้องพักของกลุ่มคนก่อเหตุ
วัย สิบหก ปี ปรากฏว่าอาวุธเพียบเลยนะคะ ไหนจะเป็นปืนปากกา เครื่องกระสุนปืนจุดสองสองจำนวนสามนัด
ปืนบีบีกันดัดแปลงหนึ่งกระบอกสนับมือนี่ค่ะคุณผู้ชมปืนเถื่อนทั้งนั้น
นอกจากนี้กลุ่มคนก่อเหตุเองยังได้มีการนำภาพตัวนี้นะคะ
ไปโพสต์ลงในโซเชียลหลังก่อเหตุทำร้ายอริด้วย โอ้โห ท้าทายกฎหมายมาก
ตำรวจได้มีการตามยึดทั้งหมดเนี่ยค่ะมาเป็นของกลางที่โรงพัก
ขณะเดียวกันนะคะตำรวจได้มีการสอบถามเพื่อนคนเจ็บเพื่อนคนเจ็บก็วัยสิบหกปีเหมือนกันคนนี้
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุตัวเขาแล้วก็คนเจ็บเนี่ยไปเดินเที่ยวงานตามปกตินั่นแหละค่ะในช่วงกลางคืน
คืนของเมื่อวานคือวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปรากฏว่าวัยรุ่นกลุ่มคู่กรณีคนที่ลุมกระทืบเพื่อนเขาเนี่ย
เดินสวนทางกันมาสักประมาณ ห้าถึงหก คนนั่งมองหน้าแบบไม่พอใจ
แล้วก็เดินมาจากด้านหลังมากระซิบบอกตัวเองแล้วก็คนเจ็บบอกว่าเฮ้ยมึงเดินเบาๆได้ไหม
เขาเลยรู้สึกว่าอ้าวเขาก็เดินเบาแล้วนะในงานแข่งเรือเขาก็เดินเบาเดินปกติแล้วนะคะ
จากนั้นเขาก็มีการเดินไปข้างหน้าต่อไม่กี่ก้าวโดนรุมกระทืบแบบนี้เลย
ขณะเดียวกันนะคะกลุ่มคนก่อเหตุตอนนี้ล่าสุดให้การรับสารภาพบอกว่าก่อเหตุจริงๆเป็นคนในคลิปค่ะ
และเขาบอกว่าเหมือนกับตัวฝั่งคนเจ็บที่โดนกระทืบเนี่ยมาทำร้ายมาชกต่อยเพื่อนเขาก่อน
เขาก็เลยไปสางแค้นคืนแบบนี้ และเขาบอกว่าที่เขาก่อเหตุรุมกระทืบไปไม่ได้หวังจะเอาชีวิต
แค่ต้องการสั่งสอนเท่านั้นนะคะหลังจากนี้ตำรวจก็มีการคุมตัวทั้งสามคนค่ะ
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะแหม่โดนจับหมดอนาคตกันเลยนะคะ ตอนยืนอยู่ไหน คุณผู้ชมคะไปดูเรื่อง